ตอนนี้มาดูเรื่องราวของคุณลุงท่านนี้หน่อย
แกขับรถพ่วงเนี่ยแล้วพาเจ้าเหมียวไปอย่างน่ารักเลย
ไปกันตั้งหลายตัวเพื่อที่จะไปงานย่าโม

ที่พบเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่ารักจังเลยอะ

ซึ่งเรื่องนี้จริงเป็นข่าวคราวมาหลายวัน
วันนี้เรามาอัปเดตหน่อยแล้วกันว่าสุดท้ายปลายทาง
ลุงไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วหรือยัง

เดี๋ยวจะบอกให้มีที่มาที่ไปด้วย
แต่เรื่องของเรื่องมีคนไปเจอแกขับรถพ่วงข้างคู่ใจมาพร้อมกับลูก

จะเดินทางจากกรุงเทพไปโคราช
นครราชศรีมาฮะไปขายของ
ในงาน ย่าโม ย่าโมเหรอ ค่ะ

ดิลูกสิบเอ็ดตัวเตรียมไปช่วยขาย
นั่งรถพ่วงข้างไปสบายใจเฉิบมีพัดลมด้วย แต่ด้วยความที่ว่าก็ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปแบบเนี้
ก็ไปได้ช้าถูกไหมไม่สามารถรีบเร่งได้ต้องไปแบบระมัดระวัง
ไปสอบถามกันหน่อยข้อมูลเป็นอย่างไรกันบ้าง
แกบอกว่าแกอาศัยอยู่กรุงเทพนี่แหละตัวแกเนี่ยจะเก็บของเก่าขายที่
บริเวณย่านสามเศษ ก็เลยมีชื่อลุงสามเสน
เรียกอย่างนี้ และทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วย ค่ะ
อันนี้ชื่อเฟซบุ๊คเขานะ ฝากมาบอกว่านี่ ค่ะ
ถ้าคุณเห็นภาพนี้แล้วเห็นคุณลุงท่านนี้
แล้วคุณกำลังใช้ถนนเส้นนี้อยู่แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคน ที่จะเดินทางไปที่โคราชถ้าพบเจอก็ให้กำลังใจ ค่ะ
แล้วก็พยายามให้ทางแกหน่อยละกันเพราะการขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเดินทางข้ามจังหวัดเนี้ย
จากกรุงเทพไปโคราชอะมันไกล แล้วล่าสุดฮะ ถึงแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ยังไง ถึงแล้ว
ต้องขอขอบคุณพี่ๆกู้ภัยด้วยนะทีม งานฮุกสามสิบเอ็ดนะไปส่งคุณลุงเข้าบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยที่โคราชนะครับใช่ ค่ะ
เดี๋ยวคุณลุงแกก็จะไปงานย่าโมแล้วก็ไปขายของนี่เห็นไหมถึงแล้วร้านย่าโม
เอฟซีต้องไปเยอะแน่เลยอะไปงานอะ โอ้โหอะสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณพี่กู้ภัยทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยซึ่งก็ติดเป็นประจำอยู่แล้วต้องบอกว่าระหว่างทางที่คุณลุงขับไปอะ
ในโซเชียลลงเยอะมากเพราะว่าคนที่สัญจรผ่านไปมาแล้วเจอเขาก็จะถ่ายคลิปอะ
มาลงถ่ายคลิปมาลงกันตลอดเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ให้ทาง
ก็คือพยายามอัปเดตตลอดจนสุดท้ายถึงที่หมายปลายทางครับ